ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มด้วยความคืบหน้าในคดีฆ่าแล้วก็อำพรางศพช่างสนไว้ในคฤหาสน์ที่ย่านตลิ่งชันนะฮะ
ช่างสนไปรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่นั่นก่อนจะไปพบศพถูกยัดแล้วก็โบกปูนเอาไว้เนี่ย
อยู่ตั้งหลายวันนะคะ โอ้โหบทจะเจอไม่น่าเชื่อนะฮะ
คือความจริงไม่ได้ไปไหนไกลก็เดินอยู่ในพื้นที่นี่แหละ
แล้วก็เดินผ่านหน้าสถานีตำรวจด้วย บทจะเจอก็เจอง่ายเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกผู้ชมครับผู้ต้องหาสารภาพว่ายังไงเดี๋ยวฟังนะครับ
ค่ะ นายจวะหรือว่า นายจวะลาหูเมอร์เนอร์อายุยี่สิบเอ็ดปีนี่คนนี้ครับ
ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้ว ผู้ต้องหาเนี่ยมีอยู่สามคน
สองคนถูกจับได้ก่อนหน้านี้ซัดทอดหมดเลยบอกว่าจวะทำหมดเลย
ทั้งฟันนะทั้งทำร้ายจนช่างสนเนี่ยเขาเสียชีวิต แล้วบังคับ
อีกสองคนบอกให้ช่วยลากศพมาตรงจุดที่อำพรางนะยัดเข้าไว้ที่ใต้โพรงบ้าน
เอาดินโกยทับเอาไว้เอาปูนโบกเอาไว้เนี่ยแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือช่างสนนายสิทธิโชคสารโรธอายุสี่สิบสองปี
นายจวะนี่อายุยี่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับเป็นช่างเหมือนกันนะ
ไปทำงานก่อสร้างอยู่ที่ครุหาดหรูย่านตลิ่งชันนะครับ
ศพช่างสนเนี่ยไปเจอเมื่อสิบเจ็ดกรกฎาคมแต่ก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่คืนวันที่แปดกรกฎาคม
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นนายจวะจะไปขอเบิกเงินจากผู้รับเหมาอีกคนนึงห้าพันบาท
แล้วก็หนีหายไปเลยนี่ฮะตรงนั้นก็เป็นจุดที่ไปขุดเจอศพนะครับ
หลังจากที่มีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาตอนที่ญาติเข้ามาตามหากัน
เพราะว่าช่างสนหายไปหลายวัน ถนนตรงนี้ที่นายจวะถูกตำรวจจับกุมตัวได้เนี่ย
คือถนนสายหนึ่งสามสามแปดตะบนแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ก่อนหน้านี้นายทรงพล กับนายธีรวัตรผู้ต้องหาสองคนที่อยู่ร่วมเหตุการณ์เนี่ย
ที่ถูกคุมตัวได้ก่อนซัดทอดว่านายจวะคือคนที่ลงมือทั้งหมด
พวกเขาก็แค่ช่วยลากศพแค่นั้นเองเพราะนายจวะเนี่ยใช้มีดข่มขู่อยู่ในช่วงเวลานั้น
คดีนี้จากการสอบสวนนายทรงพลกับนายธีรวัตรให้การตรงกันนะครับ
บอกว่าคืนวันนั้นเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากันอยู่นายจวะใช้มีดฟันช่างสน
เข้าที่คอสองครั้งจนล้มลงนอนกับพื้นแถวนั้น
แล้วนายจวะก็ใช้มีดข่มขู่ให้สองคนนี้ลากช่างสน
ซึ่งตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตไปตรงจุดที่จะฝังอำพลาง
แล้วไปทำร้ายร่างกายอีกนะแล้วก็ใช้ผ้าม่านเนี่ยห่อร่างนะครับ
แล้วก็เอาศพเนี่ยยัดเข้าไปที่ใต้ตัวบ้านที่เป็นโพรงตรงนี้นะครับ
เอาแผ่นปูนปิดเอาไว้โกยดินปิดอีกนะฮะก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนีไป
วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนายจวะ หลบหนีมาที่ตะบนเทิดไทย
อำเภอแม่ฟ้าหลวงที่เชียงรายนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิด
โทรมาหาน้องชายให้น้องชายเนี่ย เอาจักรยานยนต์ไปให้ที่ตำบลเทิดไทย
แล้วก็แยกตัวออกไปนะตอนไปถึงพื้นที่
ก็บอกกับผู้ใหญ่บ้านว่าจะไปกักตัวที่กระท่อม
เพราะว่ามาจากพื้นที่กรุงเทพ แต่พอตำรวจเขาได้เบาะแส
แล้วตามไปหาตัวนายจวะนะฮะปรากฏว่าไม่เจอตัวที่กระท่อมแล้วนะครับ
ในพื้นที่บ้านมงค์แปดหลังตะมนเทิดไทย ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งตชด.
สุนัขดมกลิ่นนะเอากระเป๋าสัมภาระนายจวะเนี่ย
มาให้สุนัขดมดมไล่ล่ากระจายกำลังตามหาหาอยู่หลายวันไม่เจอตัว
ค่ะ นี่ฮะ จนกระทั่งสามทุ่มเมื่อคืนนี้
เจ้าหน้าที่ไปเจอเบาะแสนายจวะคือไปเดินอยู่ในพื้นที่บ้านบ้านผาบือนะครับ
ตะบนแม่ฟ้าหลวงนะฮะทีแรกโอ้โหเข้าป่าเข้าเขา
จะหนีไปถึงข้ามดงข้ามแดนไปเลยหรือเปล่าไปเดินอยู่ในพื้นที่บ้านผาบือ
แล้วเช้าวันนี้เจ็ดโมงครึ่งนายจวะเดินอยู่ริมถนน
ตรงเนี้ยฮะที่ถูกจับได้เนี่ยถนนสายหนึ่งสามสามแปด
ห่างจากสถานีตำรวจแม่ฟ้าหลวงแค่แปดร้อยเมตร ค่ะ
ตำรวจเห็นมีพิรุษแล้วก็อ้าวใช่แล้วเนี่ยหน้าตาแบบนี้
รูปร่างแบบนี้นะครับก็เลยเข้าไปแสดงตัวจับกลุ่มตัว
นายจวะตอนนั้นอิดโรยแล้วเจ้าหน้าที่บอกไม่มีแรงจะต่อสู้ขัดขืนแล้ว
ค่ะถึงขั้นมือไม้สั่นอะ คือเจ้าตัวเนี่ยจวะบอกโอ้โห
ผมก็หนีแบบหิวโซไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน
ป้องกันเอาไว้ก่อนเพราะว่าผู้ต้องหาเราก็ไม่รู้ว่า
ติดโควิดหรือไม่ติดโควิดอย่างไร
คุมตัวมาที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำนะครับ
พันตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ก็มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองด้วย ก็ใช้สถานที่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย
เจ้าของคดีเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพเดี๋ยวต้องส่งมาที่นี่อีกทีนึง ล่าสุดนะครับ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผบตร ซึ่งมาสอบปากคำผู้ต้องหาเนี่ย บอกว่านายจวะผู้ต้องหา
ให้การอ้างว่าวันเกิดเหตุไปทวงค่าแรงหมื่นบาทนะหมื่นกว่าบาทจากช่างสน แต่ช่าง
สนไม่ให้อันนี้เขาอ้างนะครับ ก็เลยใช้มีดอิโต้เนี่ยฟันที่คอช่างสน แล้วใช้ค้อนปอนทุบที่ศีรษะ ใช้จอบ
ไปที่ใบหน้าอีกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นช่างสนยังไม่เสียชีวิตแต่ได้เอาช่างสนเนี่ย ไปยัดที่โพรงใต้บ้านแล้วก็ฝังโบกปูน
โดยให้ผู้ต้องหาอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ที่ถูกคุมตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมาช่วยฝังอำพลางหลังก่อเหตุ
จวะบอกยังมาทำงานตามปกตินะฮะ จนกระทั่งสองวันหลังก่อเหตุเนี่ย
คือก่อเหตุคืนวันที่แปดอยู่ทำงานถึงวันที่สิบ
วันที่สิบเนี่ยถึงหนีมาที่บ้านเกิดที่จังหวัดเชียงราย
เขาเบี้ยวค่าแรงเท่าไหร่
ฮะ กี่พัน เท่าไหร่ ประมาณหมื่น หมื่นหนึ่ง
เราทำหน้าที่อะไร คือไอ้ผสมปูน

ปูนได้ครับ ผสมปูน

มาด้วยกันแล้วก็แบ่งกันนะ

มีดมีดมีดอิโต้ครับแล้วไอ้

เขาอีกอะใช้อะไร ใช้ค้อนค้อนกับไอ้จอบครับ นั่นนะจอบนี่เอาในที่เกิดเหตุใช่ไหมอาวุธที่

คือถ้าฟังจากนายจวะเนี่ยจะไม่ตรงกับที่
นายทรงพลกับนายธิรวัตรสองผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้ให้การเอาไว้

นายทรงพลกับธีรวัตรเนี่ยบอกว่าพอจะวะฟันช่างสนเข้าไป
ช่างสนล้มฟุบลงไปเนี่ย ก็บังคับให้สองคนนี้เขาลากช่างสนเนี่ย
ตรงจุดที่จะฝัง แล้วก็ใช้ให้ ทรงพลกับธีรวัตร
ไปล้างคราบเลือดตรงจุดเกิดเหตุตอนแรก แต่จวะบอกว่า
เนี่ยผมฟันช่างสนผมเอาค้อนปอนทุบช่างสนเอาจอบสับที่หน้า
แล้วก็ ลากร่างมาเนี่ย ก็มีอีกสองคนเนี่ยมาช่วยด้วยแล้วช่วยฝังด้วยนะ

บอกว่าอีกสองคนช่วยฝังด้วยนะ ฝังทั้งที่ช่างสนยังไม่ตาย
นี่แสดงว่าไม่ตรงกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต้องขยายผลต่อ
รองพบตรบอกว่าผู้ต้องหาบอกว่ามูลเหตุมาจากเรื่อง
หนี้สินที่ติดค้างกันอยู่เป็นค่าจ้างในการทำงานก่อสร้างบ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละ
อ้างว่าผู้ตายเนี่ยไม่ยอมจ่ายหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
แล้วก็ส่งตัวไปที่ท้องที่นะครับก็คือสอนอบางสาวทงที่กรุงเทพ
วันนี้ก็มามาพบในจุดที่บริเวณ ด่านห้วยน้ำอุ่น
ก็ให้การรับสารภาพ ว่าเขาได้ลงมือ ทำร้ายแล้ว
แล้วก็เอาศพเนี่ย ฝังฝังฝังดินเพื่ออำพรางเขาเขายังกลับมาทำงานอยู่
วันหนึ่งแล้วก็ค่อยหนีภายหลัง
นายจวะก็ถูกแจ้งข้อหานะครับร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันอำพลางศพนะครับ
เดี๋ยวส่งตัวไปคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ค่ะโอ้โหทีนี้ค่ะพอจับตัวนายจวะได้เนี่ยนะคะ
เจ้าของคฤหาดหรูที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะก็บอกเลยว่าโอ้โหโล่งค่ะ
สบายใจนะคะที่จับตัวนายจวะผู้ต้องหาคนสำคัญในการก่อเหตุในเหตุการณ์นี้ได้
เพราะถือว่าเรื่องมันจะได้จบไงคะเรื่องมันจะได้จบเมื่อวานนี้ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตไปแล้ว
ตัวเจ้าของบอกว่าเอาจริงนะระหว่างที่มีการว่าจ้างผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย
ไม่เคยพูดคุยกับกลุ่มผู้รับเหมาเลยสักคน รวมถึงตัวนายจวะด้วยก็ไม่เคยคุย
ก็เลยไม่รู้หรอกว่านิสัยใจคอผู้รับเหมาคนที่จ้างมาทำงานที่บ้านเนี่ย
นิสัยใจคอเป็นยังไงแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พร้อมที่จะให้ตำรวจคุมตัวนายจวะผู้ต้องหา
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่คฤหาสหรูที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ตัวตัวเฮียสุพจน์เคยเจอตัวนายจวะหรือกลุ่ม เขาก็ทำงานอยู่ตรงนี้
ผ่านมาก็เห็นเขาแต่ว่าไม่ได้ไม่มีว่านั่งยืนคุยกันไม่มี
ก็ดีใจอะจะได้จบจบไงอืมจะได้ดีแต่ บอก สารว่า โล่งใจ ขึ้นใช่ ก็ โล่ง ก็โล่งใจ ขึ้นแล้ว
สารว่าเดี๋ยวจะมาทำแผนเมื่อไหร่ครับเขาประสาน ก็พรุ่งนี้เห็นเห็นตำรวจบอกพรุ่งนี้เนี่ย
เราก็ให้ความร่วมมือตำรวจตลอดเป็นอย่างดี นักข่าวยังให้ร่วมมือเลย
พลตำรวจรีเอกชัยบุญวิสูตรผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด
ส่งกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็คือที่คฤหาสหลังนี้ครับเพราะว่า
จับนายจวะได้แล้วที่เชียงรายก็จะต้องมาหาหลักฐาน
หน้าบ้าน แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เดินดูรอบคฤหาสน์นะคะ
ก็เนี่ยแหละค่ะคือตัวนายจวะเนี่ยเขารับสารภาพว่ามีดที่ใช้ก่อเหตุทิ้งคลอง
ใกล้ใกล้กับคฤหาสที่เกิดเหตุตำรวจก็ต้องมาหามีดนี่แหละ
นี่นะคะแต่ยังไม่เจอนะคะยังไม่เจอมีดนะคะ
เดี๋ยวถ้านำตัวผู้ต้องหามาทำแผนมาชี้จุดเนี่ย
อาจจะต้องให้มาชี้จุดอีกรอบหนึ่งว่าทิ้งมีดตรงไหนอย่างไร

คือผู้ต้องหาบอกใช้ทั้งมีดใช้ทั้งค้อนปอนใช้ทั้งจอบเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับช่างสนเนี่ยเป็นคนจังหวัดกระบี
หลังจากเกิดเหตุเนี่ย ทางญาติพี่น้องที่กระบี่ก็รับศพไปฝัง
ตามพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้พอทราบข่าวว่าจับผู้ต้องหาคนสำคัญคือนายจวะได้แล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ของช่างสน
นี่ฮะ คุณชมพู่สลันพัฒน์นะครับ
ไปคุยกับนางสวดีเพชรแขกแม่ของช่างสน
คุณแม่นี่บอกว่าดีใจมากที่รู้ข่าวว่าตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกชายได้แล้ว
เชื่อว่าหากวิญญาณของช่างสนรับรู้ได้เนี่ยคงนอนตายตาหลับ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
อยากให้ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงโหดเยี่ยมมาก
ลูกชายเธอต้องตายอย่างทรมาน
คือตอนนี้แม้จะจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสามคน
แต่แม่ของช่างสนบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งขยายผลนะครับ
เพราะเชื่อว่าคนทำผิดไม่ได้มีแค่สามคนนี้
ต้องมีคนอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนรู้เห็นด้วย
ตอนนี้ครอบครัวจะทำบุญให้กับช่างสนนะครับ
จะทำบุญต่อเนื่องไปอีกจนครบสี่สิบวันนะฮะ
ซึ่งแม่ของช่างสนบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกชายมาเข้าฝันนะฮะบอกว่าช่างสนมาเข้าฝันแม่นะครับ
ในความฝันเนี่ยแม่บอกเห็นช่างสนเดินมานั่งใกล้แม่
แล้วบอกว่าหิวข้าวหิวกาแฟแล้วก็เหนื่อยอ่อนล้ามาก
แม่ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำบุญไปให้กับลูกชายนะฮะ
ตามที่ลูกชายมาบอกในฝันนะครับว่าหิวข้าวหิวกาแฟ
นี้นะรู้สึกว่าชื่ออะไร

ภาวนาว่าอย่าให้เป็นมันอย่าให้เป็นมันแต่พอขุดที่มันโบกปูนปูนไว้อะค่ะ
สุวิทย์บอกว่ามาเออ

ความเป็นลูกมันไปไม่ได้อะนะ
มันใจสลายอะเพราะว่าเป็นวันแล้ว
ก่อนหน้านั้นน่ะลูก ก่อนที่หน้าเขาเสียที่แม่โทรศัพท์ไปอะ
คืนนั้นน่ะนะ แม่ขวัญแม่มันมีเสียงมาเรียกอะ
มาเรียกม้าอะมาม้าม้าเรียกชับเลยอะ
ว่าเป็นเขาแม่บอกว่าเป็นลางแล้วแล้วเนี่ย
มันต้องมีเหตุแล้ว มันต้องมีเหตุ มาเข้าฝันนะคะ มาเข้าฝัน
มาเรียกมะชับเลยอะค่ะ แล้วแม่ก็ยืนทอดขนมอยู่นะ
ทอดขนมตอนหัวรุ่งแม่ทำขนมส่งอะ ตีสองแล้วตีตีประมาณตีสองแล้ว
ตีสาม มันยืนอะมันมีต้นปามอยู่นะ
แต่เหมือนมันมายืนอยู่เลยแม่เห็นเต็มเลยว่าเป็นมัน
แต่แม่บอกว่าลูกถ้ามาแล้วอย่าเนอะมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ก็หลุบหายไปเลย นั่นคือเมื่อคืนหรือว่าเมื่อไหร่
เมื่อเมื่อคืนวานนะคะคืนคืนนู้นนะคะ
ก่อนจะพบศพอะถ้าเขาดูข่าวอยู่ตอนนี้นะ
แม่บอกว่าให้มารับผิดชอบที่สิ่งกระทำลงไปนะให้มารับกรรมที่เขาก่อไว้อืม
แล้วแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะค่ะ ทีนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวนี้กับเราตั้งแต่ต้นนะคะ
คุณผู้ชมก็จะทราบดีว่ามีเรื่องราวทางความเชื่อควบคู่กันไปนะคะ
ก็ต้องเน้นย้ำแบบนี้ว่าครอบครัวของช่างสนเนี่ยที่กระบี่เขาก็ไปให้ร่างทรง สองสามคนเนี่ยครับ
ใช่ครับตามหาช่างสนตอนแรกที่ยังไม่เจอศพอืม
พอเจอศพแล้วเนี่ยจับผู้ต้องหาได้สองผู้ต้องหาโยนไปว่านายจวะนี่แหละเป็นคนก่อเหตุ
แล้วตอนที่ยังไม่เจอตัวนายจวะอะค่ะครับ
ภาพนี้เมื่อสองวันก่อนน้องชมพู่ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับร่างทรงคนหนึ่ง
แล้วไม่รู้ยังไงมันมันเหมือนแม่นเหมือนกันนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ความจริงเขาแม่นกันตั้งแต่ตอนที่ไปไปหาตอนยังไม่เจอตัวช่าง ใช่ที่เล่าคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวานไง
ว่าตอนที่ยังไม่เจอร่างของช่างสนเขาบอกว่าจุดที่จะพบเนี่ยจะมีต้นกล้วย อ่า
จุดที่พบศพช่างสนมีต้นกล้วยด้วยจริงจริงแล้วน้องชมพู่ไปคุยมาอีกอีกรอบหนึ่งเมื่อสองวันก่อน
ก็คือสิบเก้ากรกฎาคมก็คือเจอร่างช่างสนแล้วใช่ไหมคะ
จับผู้ต้องหาได้สองแต่ยังเหลืออีกหนึ่งคือนายจวะใช่ไหมคะก็ไปถามว่าจะจับตัวได้ไหม เออ
จวะอยู่ตรงไหนยังไงแล้วค่อนข้างค่อนข้างตรงอาจารย์อารีบอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวขอสื่อกับลูกกรอกก่อนนะ สื่อกับลูกกรอกก่อนอาจารย์บอกว่า
เห็นนายจวะ หนีอยู่ในพื้นที่คล้ายๆกับหุบเขาเป็นเส้นทางที่นายจวะเนี่ยชำนาญมาก
ตอนนี้เขาเครียดมากระแวงมากไม่เกินวันสองวันอ่า
ผู้ต้องหาจะโผล่มาแน่นอนใช้คำนี้นะไม่เกินวันสองวัน
ผู้ต้องหาจะโผล่มาแน่นอนก็นี่ไงสองวันอันนี้ที่ไปถามมาก็คือสิบเก้ากรกฎาคม
วันนี้ยี่สิบเอ็ด โอ้ยสองวัน ใช่ ใช่พอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูตอนที่ทีมข่าวของเราไปคุยมาเมื่อสองวันก่อนนะคะ
แต่ถามว่าเขาอยู่ไหนผมก็มองเห็นก็คือเขาเป็นคนชาวเขา

ภูเขาอะ คือบอกไม่ได้ว่าจะอยู่ตรงไหนของภูเขา
คนคนนี้ถ้าพูดถึงเอาจริงๆนะ คนมันน่าจะชำนาญ
นี้มันต้องโผล่ออกมา
ก็เหมือนที่ผมพูดกับมะ แม่คนที่คนที่ตายบอกมะ

นี่ฮะอาจารย์อารีบอกวันสองวันเดี๋ยวก็โผล่
ใช่แล้วก็โผล่มาจริงสองวันจริง
มาลักษณะแบบโผล่มาด้วยนะ อยู่ดีโผล่เดินมา ใช่
อีกแปดร้อยเมตรจะถึงโรงพัก
ท่านผู้ชมครับวันนี้น้องชมพู่สลันพัฒน์ก็เลยไปถามอาจารย์อารีอีกรอบหนึ่ง
อาจารย์อารีนี่เขามีร่างทรงลูกกรอกนะครับ
หลังจากที่นายจวะถูกจับได้จริงฮะสองวันนี้โผล่มาให้จับจริง
อาจารย์อารีพอไปถึงน้องชมพู่บอกอาจารย์อารีนะบอกเลยว่าอ๋อรู้แล้ว
คือยังไม่ทันบอกเลยนะว่า อาจารย์จวัฒน์ถูกจับแล้วนะ
นี่ฮะอาจารย์อารีบอกอ๋อรู้แล้วรู้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เพราะเห็นจวะเนี่ยไปอยู่ตามหุบเขาในป่า
แล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้ตำรวจจะได้ตัวแน่นอน
เพราะลูกกรอกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยความจริงจวะกำลังจะหลบหนีแล้วนะ
โทรศัพท์เตรียมของกินเตรียมเสบียง
จะหนีข้ามแดนไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
เหลืออีกไม่กี่กิโลเมตรแต่ที่ข้ามแดนไปไม่ได้
แล้วมาเดินบนถนนโผล่ให้ตำรวจจับกลุ่มเนี่ย
เพราะลูกกรอกเนี่ยทำให้จวะเนี่ยเกิดความรู้สึกคิดถึงบ้าน
แล้วกลัวการข้ามแดนนะก็เลยตัดสินใจเนี่ย
จะมาหาที่ปลอดภัยตรงอื่นอยู่สุดท้ายเดินไปเดินมาอยู่แถวถนน
ถูกตำรวจจับ อาจารย์อารีบอกว่าเหตุที่ตำรวจจับได้อย่างรวดเร็ว
ก็เป็นไปตามที่เคยทำนายเอาไว้ แล้วอาจารย์อารีบอกว่า
สงสารแม่ช่างสนมากเพราะแม่ช่างสนเนี่ยเครียดมาก
วานนี้ก็เลยทำพิธีนั่งเปิดทางเปิดป่าให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
เปิดเส้นทางในการค้นหานายจวะ นายจวะก็เกิดอาการร้อนรุ่ม
แล้วก็โผล่มาจากป่า แล้วตำรวจก็เจอตัวแล้วก็จับได้นะฮะ
ส่วนคำถามเหมือนกับที่คุณแม่เขายังสงสัยแล้วก็ติดใจอยู่
คุณแม่ของช่างสนนะนะว่าไม่ได้มีแค่สามคนนี้แน่
จะมีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่ในการฆ่าช่างสน
อาจารย์อารีบอกว่าไม่ขอตอบนะฮะ เพราะจะขอช่วยในส่วนเท่าที่ช่วยได้เท่านั้น
เรื่องการขยายผลทางคดีขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกัน
ผมก็ผมเมื่อวานผมบอกว่าผมจะเปิดป่าให้
ผมยังคุยกับหมาม้าผมอยู่ว่าผมนั่งดูข่าวแล้วเนี่ย
มันเป็นป่าทึบแล้วมีเหมือนคล้ายๆว่าเป็นเป็นแผนที่
แผนที่ที่ว่าจะไปเมียงมาไปอะไรเนี่ยที่มีกระท่อมมีอะไรอย่างนี้
ผมก็นั่งดูแคปไว้หน้าจอแล้วก็ ขอเปิดตา
เพราะว่าผมบอกว่ายังไงวันสองวันนี้มันต้องผุดออกมา
ก็เหมือนที่ผมบอกผมจะให้มันผุดออกมา

ใช่ค่ะเรื่องความเชื่อก็มุมนึงค่ะ

แต่ว่าเรื่องทางคดีก็จับผู้ต้องหาได้ครบถ้วนแล้ว
เดี๋ยวรอการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้